พาไปที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างนะครับ

โอ้โห ราคาตั้ง สิบห้า ล้านบาท

นี่ครับเผยโฉมออกมาแล้วครับ
เป็นโฉมใหม่ของเจ้าควายตัวนี้

ใครบิดนะคนบิดหรือ
ใครบิดเอาดีเอางี้
เอางี้เจ้าควายตัวนี้ชื่อว่าโชคกระบี่
เป็นควายไทยที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์

จนมีตัวใหญ่สวยงามความสูง๑หกสิบห้าเซนติเมตร
มันสูงกว่าเลอเทอร์พอกับคนเลย
ง่ายนะสูงเท่าดิฉันอะเอา

แล้วน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม

ตันกว่า น้ำหนักตันกว่าครับ

ควายตัวนี้เป็นของโชคเจริญอำนวยฟาร์มที่จังหวัดกระบี่ครับ
ด้วยความสวยงามของเจ้าโชคกระบี่ก็คือควายตัวนี้
เลยทำให้มันเป็นที่สนใจของนักสะสมความสวยงามของสิงสารสัตว

ถึงขนาดเคยมีคนมาติดต่อขอซื้อที่ผมพูดไปราคาสิบห้า

ขอไปสิบห้า สิบห้า สิบห้าล้านบาท

คือมีคนมาเคยติดต่อขอซื้อสิบห้าล้านบาทมาแล้ว

แต่นั่นไม่ใช่ราคาที่เขาปักเอาไว้เพื่อขาย

มีคนมาติดต่อแต่เขาไม่ยอมขายไง
เขาเลยฝากฝากเอาไว้ให้ทางโรงแรมภูตะวันช่วยดูแลหน่อย

เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ควายไทย
นี่ครับอาบน้ำให้เลยครับ
สวยอะคุณดู ขาดูเขา ดิคุณ ดู คุณดูเขาดิคุณดูเขา ค่ะ เออ โอ้โ ห นี่ ครับดูเขา เขาสวย ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำเลยทีเดียวเชียว เอา ค่ะ
จริงเห็นไหมรถเนี่ยสมัยก่อนยุค

ให้เลยแล้วทำไมควายจะให้สาวมาอาบน้ำบ้างไม่ได้

ด้วยน้องใบตองที่นี่แล้วเขาบอกว่าสามารถ เก็บไข่เป็ด
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้
อยากจะให้ไปกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราธานี
ไปไปเที่ยวอะไรบ้างอะนอกเหนือจากไปเที่ยวทะเลแล้ว
ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานไหม เคยไป
ไปชมภูเขารูปหัวใจก็ได้ ใช่